ช่วยดูนะว่าอะไร กระดงกระดุมแล้วมันก็ไปเกี่ยวหนังอะเบาะหนังมันขาด เฮ้ยโอ้โหใครนั่งวะนะ

ผมเห็นเป็นขาแหละแต่ขาอะไรไม่รู้

กล้องหน้ารถของนายศักดิ์ทิชัย
ริยเกรดมงคลอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาเป็นชาวพระนครศรีอยุธยานะ
บันทึกเหตุระทึกขวัญนะครับ
เขาขับรถมาทำทางจู่ปรากฏภาพ

นายศักดิ์ทิชัยเนี่ยเล่าบอกว่า
จะพาครอบครัวไปกินข้าวแถวนู่นบางบานนู่นน่ะ
ใช้เส้นทางอายุทยาบางบานสายใน
ตะบนกบเจ้าอำเภอบางบานฮะ

โดยมีรถของพี่ชายเนี่ยขับนำหน้าไปนะครับ
คือถนนก็ไม่มีไฟนะฮะ
ในบ้านคนก็ข้างก็ไม่มีเห็นไหมมืดตึ๊บจริง

อะไรนั่งแว๊บเนี่ยที่เราวงกลมไว้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
นึกในใจแวบแรกผีหรือคนว้าหรือคนเมาวะนะฮะ

โทรศัพท์ไปถามพี่ชายที่ขับข้างหน้าบอก
เห็นไหมเห็นหรือเปล่านะ
พี่ชายบอกไม่เห็นมีอะไรนี่โอ้โหเขาบอกเขาขวัญภาวะไปใหญ่เลยนะครับ
คือถ้าเป็นคนเมาก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย
คุณผู้ชมว่าเป็นอะไรครับ

พอแล้วค่ะ ถ้าต่ำกว่านี้น่ากลัวแล้วนะคะ